คุณผู้ชมคะมาพูดถึงเรื่องของมอเตอร์ไซค์บนทางเท้ากันหน่อยค่ะ คือวันก่อนอะอาจารย์สุภาพเขาเพิ่งพูดประเด็นนี้และอาจารย์สุภาพก็เอาคลิปของกลุ่มคนที่เขาเคยแอบถ่าย แล้วก็เห็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาวิ่ง บนทางเท้าจนตำรวจจับ นอกจากเรื่องของมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งบนทางเท้าแล้วอย่างหนึ่งที่สะท้อืมครับ อืม
มาจากคลิปนั้นเนี่ยคือเราเห็นด้วยว่าทางเท้ามันชำรุดมันพังเสียหายอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเหมือนกันที่คนที่ใช้ทางเท้าอย่างเราๆเนี่ยก็สะท้อนไป แล้วก็อยากให้มีการแก้ไขปัญหานี้ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ไปคุยเรื่องนี้กันต่อนะคะ ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมเรียกร้องหลายหนแล้วว่าการแก้ปัญหาเรื่องห้าม รถมอเตอร์ไซค์ ขึ้นไปวิ่งบนทางเท้าเนี่ยต้องเอาจริงเอาจัง
เสียทีครับ แล้วหลังจากนั้นก็เห็นว่ามีความพยายามจะแก้ปัญหากันมาแล้วหลายครั้ง แต่ว่าไม่เด็ดขาดไม่จริงจัง ทำกันเป็นครั้งครั้งคราวคราววูบวูบวาบวาบ
พอมีกวดขันกันทีนึงก็ ก็ เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังไปดูทีนึง พออีกสักพักหนึ่งก็กลับไปสู่อันเดิม แต่ว่าวันนี้ มีคำชี้แจงที่คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีครับ คำชี้แจงนั้นก็คือว่าวันที่สามสิบเมษายนที่จะถึงนี้ ทางกทม โดยผู้ว่า พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
จะร่วมลงนามข้อตกลงกับอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ลงนามข้อตกลงเรื่องอะไรครับ
เป็นการตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการเชื่อมสืบค้น ข้อมูลทะเบียนรถ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการติดตามผู้กระทำความผิดผู้ฝ่าฝืน
แล้วในการลงนามที่ว่านี้จะมีตัวแทนเจ้าหน้าที่เทศ
กิจทั้งห้าสิบเขต เข้าร่วมด้วย แล้วจะมีตัวแทนของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เข้าร่วมในพิธีลงนามด้วย
การลงนามนี้จะมีขึ้นวันที่สามสิบอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละครับ
นี่จะเป็นการแก้ปัญหาที่มีความหวังเพราะ ที่ผ่านมาเนี่ย
พอวินมอเตอร์ไซค์หรือมอเตอร์ไซค์ทั่วไปขึ้นไปขี่บนทางเท้า แล้วสวนวิ่งสวนทางมาด้วย
ปรากฏว่าการที่จะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยยุ่งยากมาก เพราะอะไรฮะ
เพราะเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยถ้าเขาพบเห็นเขาจับทันทีไม่ได้เนี่ย
เขาจะต้องทำหนังสือไปถึงกรมการขนส่งทางบก ตามระเบียบนะ
ทำหนังสือไปถึงกรมการขนส่งทางบก เพื่อขอข้อมูลว่า
มอเตอร์ไซค์ทะเบียนเลขที่เท่านั้นเท่านี้ ใครเป็นคนจดทะเบียนใครเป็นเจ้าของ
และจะได้ดูว่าใครเป็นคนขับขี่ แต่ว่าถ้าหลังจากมีการลงนามข้อตกลงที่ว่านี้แล้วเนี่ย
จะสามารถตรวจสอบข้อมูลของมอเตอร์ไซคันนั้นได้ทันที
ก็แปลว่ากรมการขนส่งทางบกเนี่ยจะมีข้อมูล
สำโรงไว้ให้ทั้งหมด สามารถกดขึ้นมาดูได้ทันที
รวมทั้งจะทำให้การส่งข้อมูลฝ่าฝืนจากประชาชนก็สะดวกขึ้น
อ้าวประชาชนที่ถ่ายคลิปไว้ ส่งข้อมูลไปก็จัด
ก็จะง่ายขึ้นโดยระบบที่กำลังจะทำขึ้นและจะลงนามกันวันที่
สิบเก้าวันที่สามสิบเมษาเนี่ย ฉะนั้น อันนี้มีความหวังครับ
ผมบอกว่าเรื่องมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปวิ่งเป็นทางเท้า
คนเดินบนทางเท้าแท้เนี่ย สิทธิในการเดินบนทางเท้ายังไม่ปลอดภัยเลยครับ
แล้วจะไป แล้วไปจะไปหวังความปลอดภัย จากตรงไหนได้
บนทางเท้าแท้ รถมอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นมาปลุดปลัดปลุดปลัด
แล้วก็มาแสดงท่าทีเป็นนักเลงข่มขู่ บีบแตร่ไล่เขา
ทำเหมือนกับว่าทางเท้านั้นเป็นของตัวเองมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ฉะนั้นหลังจากวันที่สามสิบนี้โดยมาตรการที่กทมชี้แจงมาเนี่ย
ผมเข้าใจว่าเรื่องการเอาจริงเอาจังกับรถมอเตอร์ไซค
หรือวินมอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางเท้า น่าจะได้รับการแก้ไขที่ดีขึ้น น่าจะได้รับ
อย่าลืมนะครับว่า เดี๋ยวนี้ คนเนี่ยใช้ทางเท้าเดินกันมากขึ้นเพราะอะไรครับ
เพราะตอนนี้เรามีเรามีรถไฟฟ้า ระยะจากสถานีตรงนี้ เราจะเดินเข้าบ้าน
เราก็เราก็ใช้ทางเท้าเดิน หรือเราบางทีเราจะเดินจากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่ง
ไม่อยากขึ้นรถไฟฟ้าเพราะว่าต้องมีแวะธุระข้างทาง
เราก็ใช้ฟุตบาทไปดูเถอะครับถนนสุขุมวิทย์เดี๋ยวนี้
ทั้งขาออกเมืองทั้งขาเข้าเมืองไล่ลงมาตั้งแต่ถนนสุขุมวิทย์
ไล่เข้ามาในเมืองถนนเพลินจิตไล่เข้ามาจนกระทั่งถึงถนนพระรามหนึ่ง
นั่นก็สะดวกแต่ว่าที่เดินทางเท้าข้างล่างเยอะมากนักท่องเที่ยวเดินเท้ากันเยอะมาก
ฝรั่งเยอะคนจีนก็เดินเท้ากันเยอะเดินทางเท้ากันเยอะ
แล้วไหนก็จะเอาจริงเอาจังกันแล้วเนี่ย ผมอยากให้ผู้ว่าอัศวิน ช่วยสงเคราะห์อีกเรื่องหนึ่งเถอะครับ
เดี๋ยวลื้อตัวหนอนเดี๋ยวปูตัวหนอนเดี๋ยวลื้อตัวหนอนเดี๋ยวปูตัวหนอน
เดินไปสักพักหนึ่งมีกอนหิงเดินไปสักพักหนึ่งเจอกองทราย
เดินไปสักพักหนึ่งเขากำลังซ่อมกันอยู่มีเครื่องไม้เครื่องมือเกกาไปหมด
เดินไม่สะดวกครับ เดินไม่สะดวก มีคนถามว่าทำไมซ่อมกันไม่เสร็จเสียที
คนที่เขา เขารู้เรื่องหน่อยเขาบอกอ๋อ เวลาเขาจัดงบประมาณลงมาเนี่ย
เขาจะต้องมีการประมูลจัดซื้อจัดจ้าง
ฉะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการประมูลจัดซื้อจัดสร้างก็เรื่องฟุตบาทนี่แหละ
เดี๋ยวก็ลื้อตัวหนอนเดี๋ยวก็ปูใหม่ปูไปสักพักหนึ่งรื้อใหม่
ปูรื้อกันอยู่อย่างนี้ได้มีการจัดซื้อจัดจ้าง
จะได้มีเงินทอนอ๋อ มีอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ฉะนั้นฟุตบาทบ้านเราเนี่ยแต่ละแห่งท่านไปดูเถอะ
จะเป็นฟุตบาทที่สร้างเท่าไหร่ซ่อมเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จ
คาราคาซังอยู่อย่างนี้ แล้วคนเดินถนนเป็นยังไง
อีกเรื่องหนึ่งสายไฟฟ้า เดินเดินไปสักพักหนึ่ง
เจอกองหินกองทรายเจอท่อ เจอฝาท่อ ไม่ปิดด้วย
ก็ไม่เป็นไร ยังมีสาย สายโทรศัพท์สายสื่อสาร
ระโยงระยางห้อยลงมา ก็ต้องระวังอีก
เพราะไม่รู้ว่ามันมีไฟหรือไม่มีไฟอยู่ยังไง
ภาพทั้งหมดเหล่านี้ครับ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก
เราเป็นเมืองท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมาต่างชาติก็เยอะ
เรื่องเหล่านี้จะเป็นองค์ประกอบหนึ่งว่า เรา
เราทำให้เมืองไทยให้กรุงเทพน่าอยู่แค่ไหน
ฉะนั้นขอฝากความหวังไปถึงท่านผู้ว่าอัศวินว่า
หลังวันที่สามสิบ หลังจากลงนามกับกรมการขนส่งทางบก
เรื่องแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปวิ่งบนฟุตบาทแล้ว
ช่วยกวดขันให้หน่อย ฟุตบาทมันควรจะเดินได้สะดวกกว่านี้ไหม
โดยเฉพาะเส้นทางที่คนเขาเดินกันมาก
ไล่ลงมาตั้งแต่มาบุญครองผ่านพารากอนผ่านมาเซ็นทรัลเวิร์
ผ่านไปถึง เซ็นทรัลชิดลมเดินไปถึงโน่นน่ะอโศก
คนเดินไปเดินมาตลอดแต่ไปดูสภาพของฟุตบาทสิครับ
มันเดินไม่ไหว มันลำบากมันเกกะมันซ่อมแล้วซ่อมอีก
ไม่รู้อะไรกันนักหนาวันนี้ก็เรียกร้องมาถึงผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองอีกรอบหนึ่งครับ

ค่ะอาจารย์คะนี่มีอีกกลุ่มหนึ่งนะที่เขาฝากเสียงสะท้อนมามาบอกถึงอาจารย์ด้วย
นี่ขนาดเราเนี่ยตาดีเท้าดีเดินยังเป็นแบบนี้แล้วกลุ่มคนพิการอะ
เขาบอกว่าเขาตาบอดแล้วต้องใช้ไม้เท้าหรือเดินไม่ได้ต้องใช้วิวแชร์
มาเจอฟุตปาดแบบนี้จะสัญจรยังไงคะ
นั่นน่ะสิคือ ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้ผมลองสังเกตดูแต่คนเนี่ย เดินกันบนฟุตบาทเยอะ
เขาเดินเท้ากันเยอะนะแล้วไปเจอแบบนี้อย่างที่ผมผมไม่อยากเชื่อหรอกว่า
ตั้งงบเพื่อจะปูปูลื้อกันไม่เสร็จสักทีเนี่ยเพราะว่าจะได้มีงบประมาณออกมา
จะได้มีมีโน่นมีนี่กันไม่ไม่ไม่อยากคิดอย่างนั้นแต่ว่าก็อดคิดไม่ได้ อดคิดไม่ได้ อืม
ก็ขอบคุณนะคะอาจารย์ที่ช่วยสะท้อนในเรื่องนี้แล้วก็แฟนๆรายการเนี่ย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ สาวลาย